มาดูกรณีนี้กันหน่อยกรณีที่ยังคงต้องตรวจสอบนะครับ
ว่าภรรยาหลวงพร้อมกับลูกสาว
บุกเข้าไปทำร้ายร่างกายของกิ๊ก
เขาเรียกกิ๊กของสามีเธอหรือเปล่า

เพราะปรากฏภาพนี้ออกมาเป็นคลิปออกมา
ว่าผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ย
สภาพร่างกายเปลือยเปล่าถูกห่มผ้าไว้อย่างเดียว
และอีกอย่างหนึ่งคือเธอบอกว่าเธอถูกไม้เนี่ย

คุณท้ายที่สุดเหตุการณ์นี้นะ
ผู้หญิงคนในคลิปที่นอนได้รับการช่วยเหลืออยู่เนี่ย

คือเมื่อวานนี้ก็จากอาการในข่าวเนี่ย
บอกว่าเป็นตายเท่ากันแล้วนะ
อาการหนักแล้วนะฮะผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตแล้วนะครับ
แล้วก็ทางญาติของผู้หญิงคนนี้ได้ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ชันสูตรเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออยากจะรู้ว่าถูกด้ามไม้กวาด
ถูกของแข็งแทงอวัยวะเพศด้วยหรือเปล่า
ส่วนทางด้านของภรรยาหลวงแล้วก็ลูกสาวยืนยันว่าไม่ได้บุกเข้าไปทำร้ายผู้หญิงคนนี้
ไม่ได้ใช้ไม้ทะลวงอวัยวะเพศของผู้หญิงคนนี้
เรื่องนี้ถึงได้บอกว่าตำรวจต้องคลี่คลายคดีนะครับ
กรณีที่นางจีราวัลอายุสามสิบเก้าปีแม่ม่ายนะครับ
ที่มีนายภัยบูลอายุหกสิบห้าปี
สามีของนางแข้งหรือว่าภรรยาหลวงอายุห้าสิบหกปีมาติดพันธุ์
โดยนางจีรสาลูกสาวของนางจีราวัลผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นผู้เสียชีวิตแล้วนะ
ก่อนหน้านี้ได้แจ้งความเอาไว้นะครับว่าแม่ของเธอถูกนางแข้งภรรยาหลวงเนี่ย
พาพวกไปทำร้ายร่างกายแม่ของเธอที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
จนมีอาการสาหัสแบบนี้เพราะคนเปิดเข้าไปในห้องที่รีสอร์ทเนี่ยพบแม่ของเธอเนี่ยนะฮะก็นอนร่างกายเปลือยเปล่าถูกคลุมด้วยผ้าแล้วก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
ส่วนนี้นะฮะเป็นกล้องวงจรปิดที่เกิดขึ้นภายในรีสอร์ทจะ เห็นว่านายไพบูลย์ขับรถเข้ามาพร้อมกับพานางจิรวรรณเข้ามาด้วย นะครับแล้วนี่นางแข้งภรรยาหลวงก็ขับรถตามมาพร้อมกับลูกสาว และอยู่ๆฮะนายไพบูลย์ก็ขับรถออกไปโดยทิ้งให้นางจิรวรรณเนี่ยอยู่ภายในห้ค่ะ ครับ ค่ะ อง แล้วก็นางแข้งภรรยาหลวงกับลูกสาวเนี่ยก็พยายามไปเคาะประตูห้องที่รีสอร์ท นะครับแต่ได้บุกเข้าไปเออ เออ
ไปทำร้ายร่างกายนางจีราวัลหรือไม่ ยังไม่ทราบ ค่ะ เพราะว่า ภาพจากกล้องวงจรปิดมันมีแต่ด้านนอกห้องไง มันไม่รู้ว่าข้างในห้องมันเกิดอะไรขึ้น แต่พอเปิดประตูออกไปเนี่ยเจอคนเจ็บเนี่ยอยู่ใน สภาพแบบนั้นแล้ว อะครับ ใช่ครับครับครับ เออตัวนางแข้งภรรยาหลวงเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจว่าเนี่ยเปิดเข้ามาก็เจอแบบนี้แล้ว เธอไม่ได้ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้ ค่ะ อืม
จากญาติยังคงติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
โดยเฉพาะเรื่องผลการตรวจอวัยวะเพศว่าถูกของแข็งแทงหรือไม่นะครับ
ทีนี้ครับนางสาวจีรสาอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลูกสาวของนางจิราวัลผู้เสียชีวิตนะ
ก็ให้ข้อมูลกับสื่อบอกว่าญาติยังคงติดใจ
ว่าอวัยวะภายในช่องคลอดของแม่มีสภาพเป็นอย่างไรกันแน่
อยากให้มีการชนะสูตรและมันใช่สาเหตุการเสียชีวิตหรือไม่
เนื่องจากก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ก่อเหตุ
หรือว่ากลุ่มนางแข้งภรรยาหลวงออกมายืนยัน
ว่าไม่ได้ใช้ด้ามไม้กวาดหรือว่าวัสดุแข็งแปลกปลอม
แทงเข้าไปในอวัยวะเพศของแม่
แต่หากผลชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นออกมา
จะออกมาอย่างไรก็ตาม
ก็ทางญาติอยากจะรอฟังผลอีกครั้งหนึ่ง
ญาติญาติจะร้องขอความเป็นธรรม
และขอให้นำศพผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวศ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงครับ

ตำรวจก็ต้องทำงานจริงทำงานมาเป็นเดือนแล้วเหมือนกันนะ

ต้องปิดคดีต้องเคลียร์คดีนี้ให้ได้นะครับ

เปิดเผยว่าผลการตรวจเบื้องต้นของหมอก่อนที่นางจีราวัล
จะเสียชีวิตออกมาแล้ว
ตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด

จะต้องมีการสอบปากคำแพทย์เจ้าของไข้
และรอผลการตรวจชนะสูตรอย่างละเอียดมาประกอบอีกครั้งหนึ่ง
คุณเบิร์ตคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมลุ้นใช่ไหม

คืออยากรู้อย่างน้อยมันจะได้บอกได้ไง
ว่าสรุปแล้วเสียชีวิตจากอะไร
เพราะว่าฝั่งของภรรยาหลวงเขาก็ยืนยันเขาบุกเข้าไป
ในห้องแต่ไปก็ไปเจอสภาพบาดเจ็บแล้ว

ว่ามันจริงแล้วมันมีคนอื่นอีกไหม
อยู่ในห้องในรีสอร์ทก่อนหน้าหรือเปล่า
ที่พอจะเล่าเรื่องนี้ได้คือใครรู้ไหม

เพราะพี่กู้ภัยเนี่ยเขาต้องเข้าไปเห็นไปเจออะไรก่อนใช่
เขาน่าจะเห็นว่าผู้บาดเจ็บอยู่ในอาการไหน
แล้วอาการที่ไปทำเขาแบบนั้น
ผมไม่อยากจะพูดซ้ำอีกเสียวแทน
คือแทงเข้าไปแบบนั้นเลือดมันต้องออก

คือถึงได้บอกตำรวจต้องรวบรวมหลักฐานมากเลยนะ
ต้องสอบถามสอบปากคำกู้ภัยด้วย

แล้วก็ต้องดูด้วยนะว่านางจิรวรรณ
คือเขามีโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าไง
แต่เบื้องต้นจากประวัติการรักษานะ
พบว่านางจิราวัลเนี่ยนะครับ

และทำให้เสียชีวิตครั้งนี้หรือไม่
ส่วนพยานวัตถุอื่นเช่นไม้กวาด
สิ่งของที่อาจจะใช้เป็นอาวุธ

หรือว่าแทงเข้าไปอวัยวะเพศ

คือตำรวจเข้าไปตรวจสอบในรีสอร์ทตอนนั้น
ก็บอกว่าไม่พบไอ้อุปกรณ์เหล่านี้ รีสอร์ทก็
รีสอร์ทก็บอกว่าไม่มีไม้แข็งไม้กวาดอยู่ในห้อง
แต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าใครอะไรเก็บไปหรือเปล่า
ตำรวจยืนยันจะทำตามพยานหลักฐานที่มี
ให้ความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายด้วย